คุณผู้ชมฮะไปดูภารกิจนี้กันบ้างดีกว่า
โอ้โหเป็นภารกิจในการช่วยเหลือเจ้านาค
มาดูซิจะช่วยได้ไหม

โอ้ยสนุกเหมือนสนุกเลย
บาย

วัดเองไงไหม เอาขึ้นแล้วเอ้ยเอ้ย

เราเห็นนะอะไรที่ตกท่อลงไปอย่างนี้

คือจริงนาคไม่ค่อยเห็น

ใช่เขาจะวนรอบโบสถ์ก่อนสามรอบ

ไถ่บาป

เจ้านาคน้อยสองตัวครับ

คุณผู้หญิงท่านนี้แหมใจดีจริงก็ไปหาไม้นะครับ

เกาะเกาะเกาะแล้วก็ไต่ขึ้นไปได้ครับ คือเรื่องของเรื่องนะแกได้ยินเสียงแล้ว สองตัวเลยอะ
แต่ไม่รู้ว่าที่มาของเสียงมันมาจากไหน เสียงมันเป็นไงนาค สาบานว่าเสียงนาค เสียงนาคหรือเสียงหนู หนูท่อ คือบาง บางทีอย่ารีบโยนสิมันนึกไม่ออกเอาแต่อย่างนี้แล้วกันเอาเอาที่พอได้ไปก่อน มันไต่ไต่ไต่ขึ้นมาแบบนี้ ที่ที่มันแบบไม่มีแรงไต่ขึ้นมาเอง เออสัตว์หลายชนิดที่มันตกลงไปบางทีหมดเรี่ยวหมดแรงนะ มันคงจะติดอยู่ตรงนี้แหละ

แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปเจอนาคจริงดิฉันจะพาไป

จะเอาเข้าวัดให้ได้เอาอย่างนี้